ส่วนเรื่องของการรับคนไทยที่อิสราเอลกลับมาบ้านหรือว่ากลับประเทศไทยนะคะ
ตามที่มีการรายงานของกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยล็อตแรก สิบห้า คนตามนี้เลยนะคะ
สิบสอง ตุลาคมนี้ สิบโมงสามสิบห้านาทีจะถึงสนามบินสุวรรณภูมินะคะ
อันนี้อ้างอิงจากการแถลงล่าสุดของกระทรวงการต่างประเทศค่ะ
คุณกาญจนาพัทรโชธอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกระทรวงการต่างประเทศย้ำเลยนะคะว่า
รอบแรกเนี่ยจะมีคนไทยเดินทางกลับมาสิบห้าคน
ถึงไทยสิบโมงสามสิบห้านาที
พอถึงปุ๊บเนี่ยจะมีหน่วยงานเข้าดูแลทั้งการตรวจสุขภาพและการเยียวยาเรื่องเงิน
รับคนไทยหนึ่งร้อยสี่สิบคนที่จะถึงกรุงเทลอาวีฟสิบห้าตุลาคม
แต่ก็มีข้อจำกัดคือต้องรวบรวมคนสู่พื้นที่ปลอดภัย
และประสานสถานทูตให้แน่ใจว่าในแต่ละวันหรือแต่ละช่วงเนี่ยมีคนไทยพร้อมเดินทางจำนวนเท่าไหร่ค่ะ

เป็นเที่ยวบินพาณิชย์ที่ประสานไว้รับคนไทยในวันที่ สิบแปด ตุลาคม
จำนวน แปดสิบ ที่นั่ง โดยจะเน้นผู้ที่อยู่ในจุดที่ปลอดภัย
ที่อบพยพมาจากพื้นที่สีแดงค่ะ
เท่ากับว่าในสามล็อตแรกเนี่ยตั้งแต่วันที่ สิบสอง สิบห้า แล้วก็ สิบแปด
จะมีคนไทยเดินทางกลับบ้านเนี่ยนะคะอย่างน้อยเนี่ยประมาณสองร้อยสามสิบห้าคนนะคะ
ส่วนจำนวนแรงงานที่แสดงความประสงค์จะเดินทางกลับประเทศไทยล่าสุดตอนนี้คือ สามพันแปดร้อยหกสิบสอง คน
และคนที่ไม่ขอกลับไทยเนี่ยมีห้าสิบสองคนนะคะ
ข่าวใหม่ข่าวสำคัญ

เรื่องของการ เตรียมส่งเครื่องบินกองทัพอากาศไปนะคะ
โดยลำแรกนะคะเป็น Airbus
กำหนดไว้ว่าจะเดินทางถึงที่เทลอาวีฟในวันอาทิตย์ที่ สิบห้า ตุลาคมนี้
นะคะก็จำนวนที่รับได้ก็หนึ่งร้อยสี่สิบคนก่อนนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบคน
แล้วก็ หลังจากนี้ก็จะมีการดำเนินการในเรื่อง Flight Plan

การอนุญาตบินข้ามน่านฟ้าที่อิสราเอลนี่วันศุกร์วันเสาร์ไม่ไม่ไม่ทำงานนะคะ
แต่ว่าเราก็จะพยายามดำเนินการ
แล้วก็สามารถที่จะให้ส่งพี่น้องคนไทยที่เป็นจำนวนเยอะหน่อย หนึ่งร้อยสี่สิบ คน
สำหรับช่องทางในการติดต่อสอบถามข้อมูลนะคะ
ทางหมายเลขฉุกเฉินรับแจ้งเหตุช่วยคนไทยในอิสราเอล

หมายเลขเลยคุณผู้ชมแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ
มีสถานทูตไทยที่กรุงเทลอาวีฟ
หมายเลขตามนี้นะคะมีกรมการกงศูนย์ที่เป็น คอลเซ็นเตอร์ หกสิบ คู่สาย
เป็นฮอตไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
มีกองคุ้มครองและดูแลผลประโยชน์คนไทยในต่างประเทศด้วย

ติดต่อได้ในวันและเวลาราชการนะคะ

ขอความช่วยเหลือกรณีคนไทยในอิสราเอลนะคะ
กรมการกงศูนย์ห่วงใยพี่น้องคนไทยในอิสราเอลค่ะ

แล้วก็ให้ญาติสามารถติดต่อสอบถามได้นะคะ
ทางด้านของโพสต์ในโซเชียลนะคะ

เมืองเทลอาวีฟของอิสราเอลไปที่เกาะครีต

เดินทางจากเกาะครีสกลับประเทศโปแลนด์
ซึ่งนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งเส้นทาง

พยพแรงงานไทยออกมาทางนี้ก็ได้นะคะ